อนุวินิจฉัยนี้ก็คือทำหน้าที่ในการที่จะกลั่นกรอง
สำนวนการไต่สวนสืบสวนแล้วมีความเห็น
ส่งไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งในการที่จะ
เลือกตั้งใหม่สั่งระงับสิทธิสมัคร
ให้ใบแดงจะส่งสารหรืออะไรก็ตาม
นะครับในตามความเห็นต่างๆตามเนื้อหา
หรือพยานหลักฐานที่ปรากฏ
อยู่ในสำนวนการสืบสวนไต่สวน
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างบอกว่าตั้งเป้าไว้
ธงมา หนึ่งร้อยสิบ เขต

กระบวนการสืบสวนไต่สวนอยู่ที่พยานหลักฐาน
อยู่ในคำร้องนั้นนะครับเมื่อมีการไต่สวนแล้ว
รวมพยานหลักฐานแล้วถึงจะวินิจฉัยเรื่องได้
แต่ละเรื่องพยานหลักฐานก็

แต่ยังไงก็ตามต้องไวครับต้องรวดเร็วครับ

ถ้าถึงคณะกรรมการวินิจฉัยแล้ว
ก็ต้องวินิจฉัยโดยเร็ว
เลยเลยต้องมีการเรียกเกี่ยวกับเรื่องชี้แจงทำความเข้าใจ
เกี่ยวกับเรื่องระเบียบการสืบสวนไต่สวน
และการวินิจฉัยนะครับตามระเบียบใหม่
นี่คือประเด็นแรกสำนวนอยู่ในตอนนี้นะครับมีทั้งสิ้น
เรื่องนะครับสองร้อยสิบสี่เรื่องยังไม่ได้เป็นสำนวนเพราะว่ายังไม่ได้สั่งรับนะครับ
สั่งรับคำร้องไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสองเรื่องนะครับ ระหว่างตรวจสอบเรื่องตรวจสอบหลักฐานหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเรื่อง นะครับ
เพราะฉะนั้นระหว่างตรวจสอบนี่ก็คือระหว่างที่กำลังตรวจสอบว่ามีมูลหรือไม่
ถ้ามีมูลถึงจะสั่งรับเป็นเรื่องร้องคัดค้าน นะครับก็ขอชี้แจงความเข้าใจเรื่องแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกไปว่าตั้งทงว่าเป็นใบแดง เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรพวกนี้
จริงตั้งไม่ได้เลยครับเพราะอยู่ที่เนื้อหาอยู่ที่พยานหลักฐานในสำนวนแต่ละสำนวน นะครับ
เรื่องที่สองครับก็ที่เป็นกระแสในสื่อเรื่องสูตรการคำนวณนะครับ
กรรมการยังไม่ได้มีมติเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จะทราบว่าความชัดเจนก็ภายในสัปดาห์นี้แหละครับ
เพราะว่าทราบว่ามีการเรียกร้องให้กกตเนี่ย พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องสูตรการคำนวณต่างๆนะครับ
การคำนวณเนี้ยสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยครับไม่ใช่ต่างๆเนี่ยนะครับ
ซึ่งกกตก็จะได้รวบรวมแล้วศึกษาแล้วก็ตอบให้สังคมทราบต่อไป นะครับว่าจะใช้วิธีการคำนวณแบบใดนะครับ
ปัจจุบันนี้กรกตยังไม่ได้คำนวณออกมา
นะครับครับก็ขอชี้แจงให้ทราบด้วยนะ
ก็

ซึ่งตรงนี้ ปกติจะมี
ปกติการเขียนกฎหมายอันนี้จะต้องมีแบบ
แบบถึงจะเขียนนะครับก็คงคงต้องไปดูทั้งสนชด้วยนะครับ
ว่าตอนล่างฉบับมาตรานี้มาเนี่ย
มีต้นร่างหรือแบบมาอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็ต้องอย่างนั้นเพราะว่าการตีความก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ก่อนที่กรรมการที่ท่านจะบอกว่าเป็นแบบนี้
ก็ต้องไปดูก่อนครับว่าแล้วก็ต้นร่างของกฎหมาย
เจตนารมณ์ของกฎหมายมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับผม

กกตจะต้องชี้แจงพรรคการเมืองด้วยไหม ในการคำนวณ ก็

ครับครับผมตอบแทนไม่ได้นะครับ

นะครับมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วว่าเก้าพฤษภา
เราต้องประกาศแบบบัญชีรายชื่ออยู่แล้ว
โอเคครับ

ถ้าเป็นไปในทางกฎหมายไม่ว่าจะเบี่ยงไปทางไหนเนี่ยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นดุลพินิจของกรรมการนะครับแต่มันต้องกฎหมายมันก็ต้องมีเจตนา
ลมกฎหมายอยู่นะครับ ครับผม

พรรคใหญ่ๆพยายามที่จะกดดันเรื่องสูตรคำนวณโดยอ้างข้อกฎหมาย
เพื่อที่จะให้เราคำนวณไปตามสูตรนั้น ในในการตีความ
กฎหมายเป็นไปตามเจตนารมณ์อยู่แล้วครับ
ไม่ได้กดดันนะครับ เพราะว่ากฎหมายมายังไงก็อย่างนั้นนะครับ ใช่ไหมครับ เราไปเปลี่ยนไปแปลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คำถามแล้วตอนนี้มีการล่ารายชื่อเพื่อถอดถอนกกต ก็คง ก็คงเป็นเป็นสิทธิ์ของเขา
นะครับผมครับผม เราก็ชี้แจงไปทุกอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ อยากให้ท่านฝากถึงประชาชนหน่อยว่าการทำงานของเราหลายคนอาจจะมองหลายประเด็นอาจจะมีการล่ารายชื่อมองว่าทำงานไม่โปร่งใสอะไรเงี้ยครับอยากจะให้ชี้แจงนิดนึงว่ากระบวนการทำงานขั้นตอนของเราเป็นยังไงบ้าง ครับ
ในกระบวนการที่สงสัยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วนะครับ มีสงสัยว่า เรื่องบัตรเลือกตั้งที่มาคัดแยกอะไรเราสงสัยเรายื่นมาปุ๊บเราก็เปิดเผยหมดเลยครับ ครับ
จะติดต่อไปกระบวนการคัดแยกบัตรเป็นยังไงนะครับติดกล้องวงจรปิดให้ดูเฝ้าได้ตลอดทั้งคืนแล้วพาสื่อมวลชนด้วยหรือใครที่ต้องการจะเข้าไปดูด้วยนะครับพูดถึงที่ผ่านมานะครับ ก็คือถ้าสงสัยตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วเราก็เปิดทุกอย่างนะครับ หลังเลือกตั้งแล้วถ้ามีปัญหาอะไร
ก็ก็คงต้องแล้วแต่สังคมนะครับ แต่ว่าทางผมส่วนตัวของผมก็คิดคิดว่าเป็นเรื่องของเหตุและผลมากกว่านะครับ สังคมประชาธิปไตยต้องมีเหตุผลครับ
ครับผม ในเรื่องของสูตรนะคะที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะใช้สูตรไหนดี อย่างเงี้ยเบื้องต้นเนี่ยเราจะยึดตามมาตรา ร้อยยี่สิบแปด เท่านั้นไหมคะ เอ่อมาตรา
เขียนไว้เนี่ยนะครับมันต้องไปดูตัวต้นร่างเจตนารมณ์ด้วยนะครับ
ก็คงต้องเข้าไปดูมากกว่านั้นหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดยังมีปัญหาข้อโต้แย้งก็ต้องไปดูลึกเข้าไปอีกนะครับ
แต่ตอนนี้ผมผมกำลังรวบรวมปัญหาข้อโต้แย้งอยู่นะครับว่าว่าโต้แย้งในจุดไหนยังไงนะครับ
ในแต่ละอนุอาจจะมีช่องว่างตรงไหนแล้วเราก็ต้องไปสืบค้นดูนะครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเราไม่ได้ร่างกฎหมายเองนะครับ เราเป็นผู้ใช้กฎหมายครับ

แบบจุดสามอะไรอย่างเงี้ยพรรคเล็กจะได้สสหนึ่งคนอันนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะ เขา
ยังไม่ตอบดีกว่านะครับเพราะว่าต้องดูดูตัวเนื้อหาด้วยนะครับ
แต่เรารับทราบครับที่เป็นอยู่ในสื่อต่าง

นะ ไว้อีกทีสัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับ เรื่อง